สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากเด็กโคโดโม
อย่างที่ได้ทิ้งท้ายไว้ว่ากลับมาจะพาไปชิมสปาเกตตี้ที่เอาไปผสมกับน้ำพริกแบบไทย
และเติมแต่งด้วยปลาทูของดีของขึ้นชื่อประจำจังหวัดจนได้เป็นเมนูสปาเกตตี้น้ำพริกกะปิปลาทูแม่กลอง
ฟังชื่อแล้วอยากรู้ว่าไอเดียมีที่มายังไงส่งเฮียเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
พูดถึงจังหวัดสมุทรสงครามนะครับของขึ้นชื่อของที่นี่
แต่มีอย่างหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อจริงนั่นก็คือหน้างอคอหักปลาทูแม่กรองนั่นเองแหละครับผม
พูดมาขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมคงคิดว่าผมจะพาไปเลือกซื้อปลาทูไม่ใช่นะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูเส้นเมนูหนึ่งครับที่ทางร้านนี้นะครับ
เป็นร้านคาเฟ่เล็กเล็กเก๋เขาได้นำเอาของขึ้นชื่อของจังหวัดเขาเนี่ย
ผสมผสานกับเส้นกลายเป็นเมนูฟิวชั่นที่น่ารับประทานมากเลย
เมนูนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนครับของทางร้านนะครับคาเฟ่เก๋ของสมุทรสงครามเนี่ย

คือมันเริ่มต้นมาจากของลูกสาว
ที่เขาไปเรียนเรื่องของอาหารจากกอดังเบอร์มา
ก็มีความฝ่ายฝันว่าอยากจะทำร้านอาหารสักร้านหนึ่ง
นะโอเคเราก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องของสไตล์วัยรุ่น

ก็เลยคิดว่าพอมีที่มีทาง
ก็เลยบอกว่าอ่างั้นทำตรงนี้

ก็มาต่อยอดเรื่องของอาหาร
ซึ่งมันก็ไม่มีที่ไหนนะครับ

ซึ่งคนไทยอย่างเราก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีจริงไหมล่ะ
แต่ถ้าจะให้เน้นไปที่ปลาทูแล้วก็เลิศที่สุดในแผ่นดินไทยก็คงต้องยกให้ปลาทูแม่กลองที่จังหวัดสมุทรสงครามเขาละค่ะ
เพราะในประเทศไทยเรานี้แหล่งที่ได้ชื่อว่ามีปลาทูชุกชุมและรสชาติอร่อยแห่งหนึ่งก็คือพื้นที่อ่าวไทยตอนใน
โดยเมื่อชาวประมงจับปลาทูได้ก็มักจะนำขึ้นฝั่งมาจำหน่ายในอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ปลาทูจากที่นี่จึงมีชื่อเรียกกันติดปากว่าปลาทูแม่กลองนั่นเองค่ะ
ส่วนปลาทูที่นี่หน้าตาจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมลำตัวสั้นแบน สีเงินหรืออมเขียวตาดำเนื้อแน่นแต่นุ่ม เมื่อกดลงไปที่ตัวปลาเนื้อปลาจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ไม่บุ๋มลงไปตามรอยแรงกด รวมทั้งยังมีเอกลักษณ์สำคัญที่เรียกว่า หน้างอคอหัก ที่ confirm ว่าเป็นปลาทูแม่กลองของแท้นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นคนแม่กลองเป็นคนสมุทรสงครามอยู่แล้ว ใช่
เสริม ของดีของจังหวัดเนี่ยให้ คนได้ รู้จัก รวมกับความรู้ความสามารถที่ไปเรียนที่กองนองเบอร์มา ผสมผสานกันนะครับจนได้ เมนู แนะนำหนึ่งเมนู เมนูเส้นวันนี้คือเมนูอะไรครับครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับครับครับ อ่า ครับ ครับครับ

สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
สปาเกตตี้ปลาทู
ข้างหน้า

สงครามเนี่ยมาทำเป็นเมนู

ก็คือเรื่องของปลาทูปลาทู

ถึงกะปิก่อนครับนะฮะกะปินี่ก็คือ

กันก็คือกะปิคองโคนนะครับหรือ

ของแท้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องของโคน

เลยว่าโอ้ให้ทั้งตัวเลยเหรอเนี่ยครับนี่ให้ปลาทู
ตัวนะครับนี่หนึ่งตัวไม่พอนะ
ครับผมมีครึ่งชิ้นต่างหาก ให้ตัวครึ่งเลยทีเดียวนะครับผม เอาละ อีกหนึ่งซีก ครับ เรื่อง
ของปลาทูเนี่ยนะฮะก็จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเลือกปลาทูยังไง เลือกปลาทูยังไง อ่าเลือกปลาทูยังไงครับ
ถึงจะได้ปลาทูที่มีรสชาติที่อร่อยคือเนื้อมันนะครับเนื้อมัน
แล้วตัวเนี่ยฮะต้องป้อมๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่อ่าไม่ใช่ ต้องอ้วนๆอย่างนี้
ตัวยาวยาวนะครับซึ่งอันนั้นไม่ใช่ปลาทูแม่กองอ่าฮะ
โดยเฉพาะสัญลักษณ์ของปลาทูคือหน้างอคอหัก
ปลาทูนะครับสมุทรสงครามนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว
ประกอบกับเราได้น้ำพริกนะครับ

ทีนี้เราเอามาเข้ากับ signature ของสมุทรสงคราม

นะครับก็เป็นที่รับรู้ได้ว่าถ้ามาร้านนี้นะครับ

อืมไม่น่าเชื่อนะน้ำพริก แล้วก็กะปิกับ นะครับ
ปาเกตตี้มันจะเข้ากันได้ขนาดนี้ครับตอนยกมาเนี่ยได้กลิ่นของกะปิ
โดดขึ้นมาเลย แต่พอทานเข้าไปเนี่ยมันไม่เหม็นกะปิเลย ถูกต้องครับ

ใช่ไหมครับ รสชาติมันผสมผสานได้ลงตัวเลยทีเดียว
มันจะต้องมีเนี่ยกลิ่นหอมชวนเรียกว่าสัมผัสได้ ครับผม
ครับ และโดยเฉพาะถ้าเอาผักมาแจมอีกสักหน่อยนึง
เหมือนกับกินน้ำพริกผักอะครับนะฮะมันก็จะได้เข้ากัน อ่า

ดังของจังหวัดอีกทีก็คืออะไร อันนี้ก็คือผักชะคราม ใบชะครามครับนะ
ต้องแหวกแหวกหน่อยนะครับมีหมูสับนะครับกับกุ้งนะจะเยอะหน่อย
แต่หลักก็คือตัวชะคาม เป็นยำนี่แหละเป็นยำไทยนี่แหละ
โดยทั่วไปเนี่ยเราจะเอาชะคามมากินกับน้ำพริก ครับ
เหมือนกันก็คือมีกะทิโรยหน่อยนึงก็กินกับน้ำพริกอย่างนั้น
ใบชะครามนี่มันหาได้ที่ไหนในจังหวัดสมุทรสงคราม โดยทั่วๆไปมันขึ้นตามพื้นนะครับ
แถบนาเกลือแถบนาเกลือนะครับอ่าชายทะเลมันอยู่ในน้ำหรืออยู่บนบก
อยู่บนบก ครับ จะมีรสชาติเค็ม อยู่บนบกนะ อ่า
ทีนี้เวลาเอามาทำเนี่ยเราก็ต้องรีดเอาความเค็มออกเสียก่อน
โดยการเอามาลวกแล้วก็บีบคัน ใช่นะครับ คันเอาความเค็มออกไป
มันจะมีความกรอบนิดๆนะฮะ บางคนไม่รู้จักชะครามก็จะไปเทียบเคียงกับชะอม
ถูกไหมฮะว่ามันจะเหมือนชะอมไหมมันจะใช่ชะอมไหม
มันจะเหม็นเขียวหน่อยถูกต้องแต่ราคามันไม่เหม็นเขียวเลย.
เหม็นเขียว ถูกต้อง มันมีความกรอบอยู่ในตัวเลย
ไม่น่าเชื่อนะไปเรียนเลอกองนองเบอร์เนี่ยทำอาหารไทยก็อร่อย รสชาติจัด
ว่าเอาของท้องถิ่นที่มันมีรสชาติดีอยู่แล้ว
จะเอามาผสมกับไอ้สไตล์ของสปาเกตตี้มันก็เลยเข้ากันได้ว่าอะอ่า
ค่อนข้างจะฟิวชั่นหน่อย อ่าแล้วก็ลงตัวมากมากเลยนะครับผมนอกจากเมนูที่นำเอาของดีของจังหวัดสองตัวนี้เนี่ย
มาเสนอแล้วมีเมนูอื่นไหมครับ ก็มีเมนูอื่นเช่นข้าวผัดสมุนไพรปลาทู
อะไรที่เป็นสไตล์ปลาทูเราก็จะเอามานำเสนอ อย่างนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ยต้องแพงแน่เลย
ไม่ไม่แพงครับเรียกว่ามีหนึ่งร้อยกินได้ ไม่เกินหนึ่งร้อยบาททานได้เลยอ่าใช่
ให้ปลาทูตัวครึ่งนะไม่น้อยนะให้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมสามารถทานได้เลย
เพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยท่านสามารถกินได้เรียกว่ารสชาติอย่างนี้นะฮะเรียกว่ามันชวนชิม
ครับผมนอกจากอาหารคาวทางร้านก็ยังมีพวกขนมหวานด้วย ใช่ครับ
หวานชื่อดังของที่นี่ที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดคืออะไรครับ บิงซูเมลอน
บิงซูเมลอนนะ อ๋อปลูกเองด้วย โดยเฉพาะเราก็ปลูกเอง แบบออร์แกนิกเลย
อย่างนี้มานี่ห้ามพลาดเด็ดขาดทานของขาวแล้วก็ต้องทานของหวานด้วยนะครับผม
เดินทางมาที่ร้านมายังไงครับร้านอยู่ที่ไหนครับ ร้าน
เราอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างแม่กองกับอำภาวา นะครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาอัมพวาขากลับนะครับแวะมาที่ร้าน Neighbor Kitchen นะฮะอัมพวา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
เปิดปิดกี่โมงครับ ร้านจะเปิดสิบโมงและปิดสามทุ่ม อืมมีวันหยุดไหม
หยุดวันอังคารครับ ครับ หยุดวันอังคารนะ ถ้าคุณผ่านมาเที่ยวแถวแม่กลองแถวอัมพวานะครับ
ช่วงหน้าจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาที่คัดสรรปลาเนื้อน้ำดีจากน่านน้ำในท้องถิ่น มาปรุงแต่งจนเกิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอัมพวา
เจ้าดังประจำถิ่นห้ามพลาดเลยนะคะ
ปลาให้เราใช้เป็นปลาอะไรครับ ปลาโชกุนเป็น ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มปลาน้ำกร่อย เป็นปลาทะเลเลย ปลาโชกุนค่ะ ค่ะ ปลาทะเล ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ปลาโชกุนครับ อือฮึ มันเป็นปลาในอ่าวไทยค่ะ ใกล้ทะเลค่ะเอ่อเนื้อมันจะมันนะคะไม่คาว
ตัวมันขนาดไหนครับ เจ็ดโลนี่ขนาดไหน ประมาณนี้เลยนะครับผมเจ็ดโลค่ะ ก็ยาวประมาณนี้ ประมาณนี้
ยังไม่ได้ปรุงรสเลย คือมาจากครัวรสชาติยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับถือว่า ยังไม่ได้ทำ สำหรับคนทาน จัด
เป็นรสชาติที่ดีนะครับมีครบรสมีเปรี้ยวมีหวานมีเผ็ดนะครับผม
เส้นปลาก็เหนียวนุ่มดีนะครับนี่ชิมปลาดีกว่าปลาโชกุนใช่ไหม โชกุนค่ะ
เนื้อมันจะมันไม่คาวค่ะสำหรับคน ไม่มีกลิ่นคาวเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยนะฮะ